ไปดูชีวิตของคุณลุงคนหนึ่งฮะท่านป่วยเป็นโรคปอดอยู่แล้ว
นะครับแล้วก็มาติดโควิดเข้าไปอีกปรากฏว่าคืออาการท่านซุด
คนโรคปอดเนี่ยเขาจะแรงไม่มีนะฮะต้องทำยังไงรู้ไหม
นอนอยู่ตรงนั้นแล้วขออภัย ที่เบอร์ภาพ โอ้ย
ดื่มแต่น้ำจิบประทังชีวิตเพราะลุกไปไหนไม่ไหว
คุณลุง นี่แหละฮะทีมงานจิตอาสาของเพจเส้นได้เข้าไปเห็นสภาพของคุณลุง
สะเทือนใจครับผมจะเล่าให้ฟังคุณลุงเนี่ยสวมกางเกงในนอนอยู่ท่ามกลาง
ขออภัยนะครับตรงผู้ชมตอนเช้าซะด้วยกองอุจจาระและปัสสาวะนะครับ
รอความช่วยเหลือมาห้าวันแล้วทีมจิตอาสาจึงอาบน้ำให้คุณลุงก่อน
แล้วใช้เนี่ยผ้ามาผูกเป็นเปรย์ชั่วคราวแล้วก็หามคุณลุงลงจากชั้นสองของตัวบ้าน
คุณลุงคนนี้ชื่อลุงรินฮะลุงรินเนี่ยเป็นคนขับรถแท็กซี่นะครับ
อาศัยอยู่ในลำพังอาศัยอยู่ลำพังอยู่ในห้องเช่านะครับ
มีโรคประจำตัวคือโรคปอดทำให้เมื่อติดเชื้อโควิดเข้าไปด้วยเนี่ย
สุดเร็วเลยคราวนี้แล้วก็ไม่มีแรงพอจะไปหาข้าวหาปลากินนะครับ
ดื่มน้ำประทังชีวิตไปวันคาดว่าคุณลุงติดเชื้อจาก ห้องน้ำรวม
จากห้องเช่านั่นแหละล่าสุดครับ ก็ได้ส่งตัวลุงรินนะครับ
ไปที่โรงพยาบาลสนามบุษราคำเพื่อรักษาตัวแล้ว
ก็ขอให้คุณลุงฟื้นตัวเร็วหายเร็วครับ
ครับเราจะเจอแบบนี้ทุกวี่ทุกวันลักษณะแบบนี้นะฮะ ค่ะอืม